สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้สุพรรษาจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอเจอกับเราสองคนนะคะ
เชอรี่แล้วก็เรือนขวัญค่ะ ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้โอ้โหดีใจแทนคุณด้วย
ที่ได้ไปร่วมงานยักษ์ใหญ่อลังการมา ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ
รวมตัวกันอยู่ในงานนี้งานเดียวเลย
ส่วนจะมีใครบ้างจะเป๊ะปังอลังขนาดไหนไปชมภาพพร้อม
เริ่มที่ฝ่ายหญิงกันก่อนกับสาวแต้วณฐพรที่มาพร้อมกับความเรียบหรู
เรสเกาะอกยาวสีเทาอ่อน แต่งกิมมิกเล็กๆด้วยขนนกที่ชายกระโปรง
โดดเด่นด้วยลิปสติกสีแดงสด สวยสะกดทุกสายตาไปเลย
แหวกอกลึกโชว์เซ็กซี่เล็ก
ด้านสาวปอยตรีชดาก็ขอโกยเหล่าแมลงทับมาประดับไว้ที่เกาะอกด้านบน
แล้วต่อด้วยกระโปรงสุดมุ้งมิ้งสีขาวโอโม
และที่เล่นใหญ่เล่นโตก็หนีไม่พ้นสาวก้อยรัชวินที่ขอพกสุ่มมาจากบ้านด้วย
ลากชุดราตรีสุดหรูสีขาวปักเลื่อม
มาเดินอวดโฉมบนพรมน้ำเงินแบบมันๆ
และที่เห็นว่ามันเวอร์เบอร์ใหญ่สุด

ใบเตยอาสยามกับชุดราตรีสีขาว
แต่มันไม่ธรรมดาก็ตรงที่ท่อนล่างนี่แหละค่ะ
ให้ภาพเล่าเรื่องไปเองเลยแล้วกัน
ว่าจุดเด่นอยู่ที่ตรงไหน
จุดเด่นไปเลยว่าอยู่ที่คัตติ้งนะคะ
อยู่ที่มันค่อนข้างทำให้สรีระเราแบบดู

ค่ะก็สบายเบาไม่หนัก
ไม่ต้องห่วงอะไรมากเหมือนที่ผ่านมา

นำทีมโดยหล่อรุ่นใหญ่อย่างติ๊กเจษฎาพร
กับมาดสุขุมนุ่มลึกสะกดใจสาวๆ
ต่อด้วยหล่อเท่อย่างป้องนวัด
ที่มาพร้อมสูตรตัวเก่งสีน้ำเงินเข้ม
สมกับตำแหน่งพรีเซนเตอร์ที่เจ้าตัวเคยทำหน้าที่มาก่อนหน้านี้
ส่วนหล่อเกลียนอย่างบอยปกรณ์ก็ใส่สูทใส่หมวกมาอย่างเนียบ
แต่ก็ไม่ไหวขอโบกมือทักทายตามสไตล์หนุ่มมาสกวน
เช่นเดียวกับหล่อรุ่นเล็กอย่างต่อธนภพ

ส่วนที่มากันเป็นคู่ต้องยกให้กับคู่นี้เลย
ปูประยาและแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว
กับการเปิดตัวผ่านสื่อออกงานใหญ่ด้วยกันเป็นครั้งแรก
ด้วยการยืนรอให้สาวปูออกไปเฉิดฉายเรียกแสงแฟลต
ก่อนจะเดินควงคู่กันเข้าไปร่วมงานอย่างสวีทสวีทค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหสุดยอดจริง รู้งานนะผู้ชายหลบไปก่อน
ปล่อยให้คุณปูเฉิดฉาย คือทุกคนเนี่ยมาในงานเนี่ย

สมบูรณ์แบบจริงนะคะสมกับงานที่เขาแบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จริงนะคะ
ปรับรูปโฉมใหม่แล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากขึ้นนะคะ